พรุ่งนี้เป็นวันเที่ยวสำหรับเทศกาลตรุษจีน
เพราะฉะนั้นจะพาคุณผู้ชมไปเซอร์เวย์ก่อน
สำหรับสถานที่ท่องเที่ยว ไปที่สวนนงนุชกันนะคะ ไปที่ไหนครับ
มีการจัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อเป็นการต้อนรับเทศกาลตรุษจีน
ก็คือนำช้างแสนรู้สามเชือกด้วยกันนะคะ

เป็นช้างแสนรู้ค่ะมาเชิดสิงโตอย่างสนุกสนาน
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่สวนนงนุษย์พัทยาค่ะ
งานนี้ไม่ใช่แค่เชิดสิงโตนะคะแต่ว่าประชันด้วยกับคนเชิดสิงโต
นี่ตัวสีขาวและตัวสีแดงนี่เป็นคนนะคะ
ฝีมือเขาบอกว่าไม่มีใครยอมใครค่ะ

นอกจากนี้ยังมีเหล่านางฟ้า
นี่นางฟ้าแป๊ะยิ้มและอาม่าร่วมในขบวนด้วยนะคะ
ซึ่งทุกคนแต่งตัวแต่งชุดสุดอลังการ
ตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ

ตั้งแต่เริ่มขบวนแห่จนถึงขณะนี้
เขาบอกว่าเต้นเมามันไม่หยุดเลยไหนจ้างตัวน้อยลูก

โอ้โหเป็นสิงโตที่มีพลังมากครับ
กลับเข้าที่พักน่าจะเวียนหัวน่าจะหลับไปเลยนะคะ
ส่วนในที่อื่นจุดอื่นก็มีการจัดงาน
เจียใจดีค่ะเขาหาเห่าให้กับเด็กก่อน

เป็นการโชว์ให้อาหารลิงธรรมรีนหัวทองตัวเดียวของไทยค่ะ
ขณะที่ผู้บริหารก็ร่วมแจกอังเปล่าด้วยนะคะ
แจกส้มแจกขนมเปี้ยมงคล
สร้างความดีใจให้กับเด็กเป็นอย่างมาก

ใช่ค่ะนอกจากนี้ยังเปิดตลาดจำลองบรรยากาศ

มีอาหมวยอาม่าไปขายอาหารให้กับเด็กๆ ด้วยครับ
อีกหนึ่งจุดที่พิศนุโลกที่โรงเรียนสินหมินค่ะ
จัดกิจกรรมตรุษจีนเหมือนกันนะคะ
เด็กนักเรียนตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกนี้

การแสดงเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีน
และอวยพรให้กับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนด้วย

ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับพรนะคะ
เช่นเดียวกับนักเรียนจากโรงเรียนเตรียมนานาชาติผู้ขจรค่ะ

งานตรุษจีนเหมือนกันที่ทางเข้าโรงเรียน

เพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม

ใช่ค่ะเด็กเขาก็มีแห่มังกร

บอกว่าฝีมือนี่ไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยนี่